พูดถึงเรื่องของภัยผู้หญิงยังไม่หมดเพียงเท่านี้

ล่าสุดไปเกิดขึ้นกับนักร้องชื่อดังที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
มีชายขี้เมาคนนึงไปขยำก้นของเธอค่ะ
เธอก็เลยเลือดขึ้นหน้าสวนทันควันทั้งตบทั้งถีบ
หลายคนเห็นคลิปบอกว่าชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ
แต่ว่าชายคนนี้ก็กล้ามากเหมือนกันที่รู้ว่ามีคนตามถ่ายคลิป
แต่ก็ยังก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
ไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เกิดเรื่องแบบนี้เธอทนไม่ได้สวนทันควันเลยนะคะ
คุณนกเอี่ยงจันทิมานักร้องสาวชื่อดังทางภาคใต้
โพสต์คลิปที่ทีมงานถ่ายเอาไว้ขณะเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็มีชายสองคนไม่ทราบชื่ออายุประมาณ
ข้างหลังนั่นหรือคะยืนอยู่ข้างหลังนั่นนะ
ยืนถือแก้วเหล้าแล้วก็ยกขึ้นดื่มเป็นระยะ

จ้องมาที่นักร้องสาวในตลอดเวลาเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนตัวใหญ่อะค่ะที่มีหนวดเคราครึ้ม
สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงสีดำ
อยากจะจ้องนักร้องสาว
นอกจากจะจ้องนักร้องสาวตาเป็นมันแล้ว
ก็ยังหันไปซุบซิบกับเพื่อนเป็นระยะระยะด้วย
และขณะที่นักร้องสาวไม่ทันระวังตัว
สวมชุดดำเดินเข้ามาจับก้นนกเอี่ยง

เธอก็เลยกระโดดเข้าตบตีแล้วก็ถีบชายคนนี้
โดยมีคนแถวนั้นช่วยกันจับตัวนักร้องสาวคือห้ามนักร้องอะนะ
ก่อนที่ชายทั้งสองคนเดินหายไปเลยค่ะหายไปในงานเลยนะคะ
นกเอี่ยงบอกว่าคือไม่ได้แจ้งความอะค่ะ
ทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเมาสุราอย่างหนักแต่ก็ไม่สมควรทำแบบนี้
เธอเป็นศิลปินต้องเดินทางไปแสดงตามสถานที่ต่างต่อเนื่อง

แต่ว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นก็ชื่นชมในความกล้าหารของนกเอี่ยง

แต่ว่าบางคนแปลกใจนะในการทำหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในงาน
คือแทนที่จะไปจับตัวคนที่กระทำอนาจารย์
เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นนะคะแต่ว่ากลับไปจับนักร้องสาวเอาไว้
ไม่ให้ไปทำร้ายคนที่ทำอนาจารย์
ใช่จนสุดท้ายทั้งสองคนเดินหายไปเลยนะคะ

แล้วก็มองว่าชายสองคนนี้กล้ามาก
ซึ่งปกติเขาจะห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่แล้ว
เข้าไปแล้วก็ยังกระทำอนาจารต่อหน้ากล้องที่มีคนเดินถ่ายตามนักร้องสาว

ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นบุคคลที่สามารถเข้าที่หลังเวทีได้
ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในงานนั้นระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ